คุณผู้ชมไปดูพฤติกรรมของเพื่อนบ้านรายนี้หน่อยได้ไหมคะ

เพื่อนบ้านทนไม่ไหวต้องอะดูค่ะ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
คือหลังจากที่อารวาสคือแปรปวนเหลือเกินนะคะ

แล้วคุณรู้ไหมว่าพ่อแม่ของผู้ชายคนนี้ที่อยู่บ้านเดียวกันทำยังไง

คุณรู้ไหมว่าของที่กระจายออกมาเนี่ยตู้กับข้าวพัดลมถังแก๊สเตารีดถ้วยชามจานอะไรอยู่ข้างในโยนออกมาไว้ข้างนอกหมด
ส่งเสียงคำรามดังลั่นซอยค่ะอ้าอยู่อย่างเงี้ย เออคืองงไปหมดเลย อืมได้ยิน
แล้วทีนี้พ่อแม่บอกว่าไม่กล้าอยู่ในบ้านต้องออกมาอยู่แล้วอยู่ทั้งคืน
ริมถนนที่ที่ฉันพูดอะนอนริมถนนกลัวว่าอยู่ในบ้านแล้วลูกจะเอามีดเปิดปาดคอ
เพราะว่าลูกดูไม่เป็นตัวเอง ตอนนี้ลูกเป็นบรูซลีแต่เมื่อกี้เป็นเดอะเฮาส์
ทำลายอารวาสไปหมดทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปดูนะคะ
ไปถึงเนี่ยปรากฏว่าบ้านเนี่ยถูกเคลียร์ของหน้าบ้านไปแล้วปิดเรียบร้อย
เหลือแต่ก็ซูมเข้าไปดูหน่อยสิคะว่าเหลืออะไรอยู่ที่บ้าน
เหลืออะไรบ้างอะคะ พัดลมที่คอหักค่ะ
มันใช้อันนี้ไม่เรียกเหลือ อันนี้ไม่เรียกเหลือ อ๋อไม่เหลือเนาะ

ตอนนี้ตัวผู้ชายคนเมื่อสักครู่เนี่ยถูกส่งไปรักษาไปบำบัดที่โรงพยาบาลแล้ว
แล้วแม่ก็ตามไปเฝ้าที่โรงพยาบาลก็เลยไม่เจอใคร
ได้คุยกับเพื่อนบ้านค่ะเขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันจันทร์แล้ว
แล้วไม่ใช่ครั้งแรกนะนี่หลายครั้งมากแล้ว
เป็นสิบสิบปีผู้ชายคนนี้ที่เขาติดดมกาวดมกาวให้พอเสพยาบ้าไปอีก
แต่จะบอกแบบนี้นะคะ ผู้ชายคนนี้เมื่อก่อนเป็นคนดีมากเพื่อนบ้านบอกแบบนี้นะ
เป็นคนดีมากมีลูกเมียขยันทำมาหากินเขาทำงานรับจ้างฉีดยาค่ายา
แต่ระยะหลังเขาตกงานพอตกงานก็หันไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไปดมกาวไปเสพยาบ้า
แล้วก็กลายเป็นแบบนี้เลยค่ะคลุ้มคลั่งอารวาสทำร้ายแม่ทำร้ายลูกเมียเมียหอบลูกหนีไปแล้ว
เขาบอกมีครั้งหนึ่งผู้ชายคนนี้จุดไฟเผามอเตอร์ไซค์ตัวเองอะไฟเกือบไหม้ชุมชนนะคะ
ดีนะเขามาดับกันทันจนเพื่อนบ้านไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ล่าสุดอัดคลิปฟ้องโซเชียลซะหน่อยก็แล้วกัน

น่าจะใช้ได้ อยากให้ดูเอาไว้เป็นตัวอย่างนะคะ
ไม่ต้องทำตามแต่ให้ดูเอาไว้ว่ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ก็ถ้าเคตามีนมผงตอนนี้ก็มีแต่คนตายใช่ไหม
แล้วถ้ายุ่งยาเสพติดอื่นก็แบบนี้ค่ะ